ทีนี้พาไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละอิ่มจังตังอยู่ครบที่แท้ทรูนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณเกือบสี่สิบปีแล้วค่ะเข้าไปในร้านอาหารตามสั่ง
แล้วตะโกนบอกเจ้าของร้านเฮียกะเพราหมูกรอบบวกไข่ดาวหนึ่ง
แล้วเอาจานนั้นมานั่งทานที่ร้าน ก็ปกติลูกค้าเหมือนไม่มีอะไร ก็ปกติลูกค้า
แต่พอเวลาผ่านไปอิ่มแล้วนะอิ่มท้องแล้ว อยากจะสั่งกลับบ้าน ครับ
ข้าวผัดหมูอีกสองสองกล่องจัดมาเลยแล้วสุดท้ายยังไงคะ
นั่นน่ะผู้ก่อเหตุไม่จ่ายตังค์จ้ะเดินออกจากร้าน
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วหลบหนีไปเลยหนึ่งไม่รู้ว่าเขาลืมหรือเปล่า
สองแต่เจ้าของร้านบอกว่าเชื่อลึกว่าตั้งใจที่จะชักดาบ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะร้านลุงปอยอาหารตามสั่งนะคะ
เจ้าของร้านชื่อจริงชื่อว่าคุณประวัติศาสตร์มีสินอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
บอกว่า ช่วงเกิด เหตุ ก็คือสัก ประมาณบ่ายสองของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมจอดรถหน้าร้านถ่ายเอกสารนี่นะครับจอดรถตรงนี้
ชายคนดังกล่าวเนี่ยเข้ามาสั่งกระเพราหมูกรอบไข่ดาวแล้วก็เดินไปเปิดตู้ น้ำนะคะ
ไปเอาน้ำอัดลมในตู้แช่มานั่งทานบริเวณโต๊ะด้านหน้าของร้าน
หลังจากทานเสร็จปุ๊บก็เดินมามาสั่งข้าวผัดหมูกลับบ้านอีกสองกล่อง
ระหว่างนั้นเนี่ยเจ้าของร้านนี่อาจจะเป็นประเด็นหรือเปล่า
ทำให้เจ้าของร้านคิดว่าเขาตั้งใจที่จะชักดาบ
เพราะเจ้าของร้านก็เห็นนะว่าผู้ชายคนนี้มีท่าทีที่ร้อนรนลุกลี้ลุกลน
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าคิวสั่งอาหารมันก็เยอะ
ถ้ามีคนมาสั่งแกก็ขายก่อนนะฮะแกก็ขายเจ้าของร้านแบบนี้
แล้วก็ไม่รู้เลยนะว่าผู้ชายคนนี้หนีออกไปจากร้านตอนไหน
มาเปิดกล้องวงจรปิดดูอีกทีเอ้าเดินไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค
ซึ่งจอดห่างจากร้านของแกไปสักประมาณสิบเมตรค่ะ
เจ้าของร้านบอกต่อบอกว่าเปิดร้านนี้มายี่สิบห้าปีแล้ว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนส่วนตัวคิดว่าผู้ชายคนนี้
น่าจะทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
แล้วดูจากดูทรงอะดูทรงไม่น่าจะเป็นคนที่ลำบาก
เพราะยังใช้โทรศัพท์มือถือราคาแพงอยู่เลย อืม
เจ้าของร้านยืนยันเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ตกทุกข์ได้ยาก

ร้านยินดีให้กินกันฟรีให้ทานฟรี
แต่ถ้าเกิดมาทำแบบนี้ไม่โอเคค่ะ
ไม่มีก็บอกผมสิผมก็จะให้กิน
พี่ครับ ลุงครับ

ขอผมข้าวข้าวข้าวผมกินหน่อยได้ไหมครับ

ผมว่ามันเป็นสันดานเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ที่ประวัติศาสตร์เดือดเลยนะคะ

แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกด้วย

ทีนี้ไอ้ ราคาที่ ผู้ชายคนนั้นได้ไป ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทผมดูแล้ว ผมดู กล้องจับนะ แล้วเขา ก็เดินมา

แต่ กลายเป็นว่า ซ้ำเติมในยุคที่เศรษฐกิจและโควิด นะครับมีGrab ประมาณสี่ถึงห้า ออเดอร์สี่ถึงห้าคัน

ก็เลยอยากเตือนไปยังพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะคะนี่